ม้าลายมีไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันนะครับ

แต่ทีนี้ทางม้าลายไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นอีกแล้ว

น้องนักเรียนผู้ชายกำลังจะข้ามถนนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ

นี่แหละคุณผู้ชมฮะเห็นเด็กผู้ชายคนนี้ไหมฮะ
ถูกชนฮะถูกรถจักรยานยนต์เฉียวชน
จนกระทั่งน้องเขาล้มลงไปแล้วดูจังหวะหนึ่ง
เหมือนหัวน้องเขากระแทกที่พื้นด้วยนี่จังหวะนี้
คุณดูหัวหัวกระแทกที่พื้นไปสองเด้งสองทีนะครับ
คือเรื่องนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณทางม้าลาย
หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
ช่วงบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้นะฮะ
นักเรียนที่ถูกชนเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปี
ถูกชนเข้าที่บริเวณโหนกแก้มแล้วก็ล้มลง
อย่างที่บอกไปศีรษะกระแทกพื้นถนนอย่างแรงไปสองครั้ง
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็น้องแน่นิ่งไปเลยนะคุณนะ
คุณครูรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็แจ้งหน่วยกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาล
เพราะว่ามีบาดแผลปูดบวมในช่องปาก
เจ็บตามร่างกายแต่เคราะห์ยังดีที่ผลเอ็กซาเรย์ศีรษะ

คุณหมอให้กลับไปพักผ่อนดูอาการที่บ้านนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะได้โทรศัพท์สอบถามกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
โดยบอกกับทีมข่าวบอกว่า ตอนเช้าเด็กไปโรงเรียน
เมื่อเช้าเด็กก็ไปโรงเรียนแล้วล่ะนะครับ
แล้วก็พอไปถึงโรงเรียนนะเด็กมีอาการคุณ
มีอาการปวดศีรษะอย่างแรงทางครูก็ให้กลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับ
ซึ่งหมอหมอประจำตำบลนะได้เข้าตรวจสอบอาการของเด็กอีกครั้ง
คือตรวจสอบอย่างละเอียดบอกว่าอาการปวดหัวเนี่ย
มันเป็นผลข้างเคียงจากแรงกระแทก
ทีนี้ก็ต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าถามว่าอันตรายไหมยังไม่อันตรายนะครับ
สำหรับคนขี่รถจักรยานยนต์คันก่อเหตุนั้นนะฮะ
หลังจากที่ชนเด็กก็ได้ขี่รถกลับมาดู
และให้ความช่วยเหลือนะคุณไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
คลิปมันมีเท่านี้นะแต่ว่าหลังจากชนแล้วนะฮะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็นี่กลับมาดู

ดังนั้นครอบครัวของเด็กชายคนนี้ก็เลยไม่ติดใจครับ
ล่าสุดเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ติดตามอาการของเด็กและกำชับ
ขอให้ตำรวจในพื้นที่ดูแลความปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกหน้าโรงเรียนเพิ่มเติมด้วยนะครับ

เมื่อวานนี้ก็มีนะที่โคราชนะคุณนะ ใช่ค่ะ
เพราะเป็นกรณีของเด็กหญิงกำลังข้ามถนน

แต่ว่าก็โดนมอเตอร์ไซค์ชนจนได้นะครับ

คดีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรสาหัสนะครับ
คุณครูที่โรงเรียนและผู้ปกครองของเด็กบอกว่า
โหขนาดทางม้าลายก็เห็นอยู่

ทำไมมอเตอร์ไซค์ถึงไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ถึงไม่เบรก